ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็น ยี่สิบแปด พฤษภาคม
ย่านงามวงวานนะคะที่เป็นข่าวใหญ่แล้วเราก็ตามกันมา
เพราะว่าอุบัติเหตุนี้คนบาดเจ็บตั้งแปดคน
แล้วก็เสียชีวิตหนึ่งศพรถเบ้นสีดำคันนี้ตามภาพเนี่ยค่ะ
เลนขวาแล้วก็พุ่งไปชนท้ายรถกระบะ
จังหวะชนรถกระบะเนี่ยเห็นภาพน่าตกใจมาก
เพราะว่าเด็กอายุแค่แปดเดือนกระเด็นตกลงมาจากรถเลยนะคะ
แล้วก็ศีรษะของเด็กก็มีเลือดไหล
คนเห็นเหตุการณ์ก็ไปอุ้มพาไปส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้คนขับรถเบนท์ก็อ้างว่าแก้วน้ำหล่น
แล้วก็ไปอยู่ที่เบรกก็เลยเหยียบเบรกไม่ได้
มันไปอยู่ใต้แป้นเบรกพอดีมันขัดเอาไว้
แต่ตำรวจบอกว่าตรวจสอบแล้วยังไม่เจอแก้วน้ำ
แต่ถามว่าเจอร่องรอยของน้ำเจอ
หลอดเจอร่องรอยของน้ำแต่ไม่เจอแก้ว
แต่คนก็เลยสงสัยว่าโอ้เนี่ยที่เด็กร่วงลงมานะคะ
โชคดีที่เด็กไม่เป็นอะไรมากนะ คนก็สงสัยว่าแล้วทำไมถ้าเหยียบเบรกไม่ได้ทำไมไฟเบรกขึ้นจังหวะที่ไปชนรถกระบะคันนี้ ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
จะชนเนี่ยก็เห็นว่าเหยียบเบรกอยู่ตลอดนะคะ ทีนี้วันนี้เราเลยไปถามผู้เชี่ยวชาญเรื่องรถ
อุบัติเหตุตามภาพแบบนี้ตามลักษณะนี้
มันเป็นไปได้ไหมที่ว่าเออแก้วน้ำลนไปขัดกับเบรก
เหยียบเบรกไม่ได้เนี่ยนะคะแต่ว่าก่อนอื่น
พาไปที่งานศพของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ก่อนค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะที่บ้านเลขที่หนึ่งสามสองหมู่แปด
ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง
เป็นสถานที่จัดงานบำเพ็ญกุศลศพของนางสาวจุรีรัฐ
ผัดบัวอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
หีบศพครอบครัวได้นำตุ๊กตาตัวโปรดของผู้ตาย

พ่อของผู้ตายคุณพ่อเจริญผัดบัวอายุ
คุณพ่อบอกว่าไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับครอบครัว

เพราะว่าเมื่อคืนวันที่สามสิบพฤษภาคมจริงแล้ว
คนก่อเหตุกับครอบครัวของคนก่อเหตุก็มากราบขอขมาศพนะคะ

พ่อก็เลยบอกว่าก็ว่ากันไปตามเรื่องของคดีความ

ส่วนเรื่องเยียวยาคุณพ่อบอกว่าคนก่อเหตุมากราบขอขมาศพ

คุณพ่อก็บอกนะคะว่าหลังจากที่จัดงานบำเพ็ญกุศลศพลูกแล้ว
ก็จะไปกรุงเทพไปติดตามความคืบหน้าทางคดีนะคะ
แล้วก็อยากจะให้คนก่อเหตุรับผิดชอบเยียวยาทั้งผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดค่ะ
มีเหยื่ออีกคนนึงนะคะที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
เป็นคนขับรถส่งของ ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ ครับ
นี่วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราไปคุยมานะคะ
คุณลุงชื่อว่านายมงคลปรุพฤกษ์อายุหกสิบค่ะ
คุณลุงเนี่ยหายปลาร้าหักสี่ท่อนนิ้วหักฝ่ามือหักกระดูกแตกเล็บหลุด
แล้วก็ตามตัวรอยฟกช้ำเต็มไปหมดเลยนะคะคุณลุงมงคลเล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าช่วงเวลานั้นกำลังขี่รถจักรยานยนต์จะไปส่งของให้ลูกค้าแถวไทยคม
ก็ขี่ไปตามปกติจังหวะนั้นตีรถเข้าเลนขวาจู่จู่ได้ยินเสียงดัง
ตอนแรกบอกว่าเหมือนเสียงระเบิดเลยดังอยู่ด้านหลังอะค่ะ
นาทีนั้นคิดว่าคงเกิดอุบัติเหตุแน่ก็เลยรีบเร่งรถของตัวเองให้เร็วขึ้น
เพราะว่าได้ยินเสียงจากด้านหลังใช่ไหมคะคุณลุงมงคลบอกว่าไม่ได้หันไปมองเลยนะ
แต่จู่มีเศษซากรถนะคะปลิวอยู่ตรงหน้า
แล้วก็มีรถเก๋งตีรังกาผ่านหน้าไปเลยอะค่ะโอ้โห
แล้วก็มาหยุดเอาตรงหน้าเลนขวาพอดีทำให้รถจักรยานยนต์ของคุณลุงมงคลที่ขี่มาเลนขวาก็พุ่งชนเขาอย่างจัง
แล้วคนก็ไปช่วยส่งโรงพยาบาลนะคะ หลังเกิดเหตุคู่กรณีมาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่เหมือนกันเลยยังไม่ได้พูดคุยเรื่องค่าเยียวยาค่าเสียหาย
ทางประกันของฝั่งคู่กรณีเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะดูแลค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดก็คือได้คุยกับทางประกันน่ะนะคะ
ตัวลุงเองไม่คิดจะเอาเรื่องเอาราวอะไร แค่อยากจะให้ตัวเองเนี่ยหายเป็นปกติแล้วก็กลับไปทำงานได้เหมือนเดิมก็แค่นั้น
แป๊บเดียวก็มีรถ ตีรังกามา รถซึ่งเป็นรถยนต์นะ ที่มีผู้หญิงอยู่ในนั้น ตีรังกามา
ความที่เขาตีรังกาตีรังกาเร็วกว่าที่รถผมขับอีกความแรงอะ แซงหน้าผมไปเลย
แซงหน้าผมไปว่าพอหยุดปุ๊บก็สไลด์ไปปิดช่องทางขวาที่ผมกำลังจะไปพอดี
ที่ผมชนเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้คิดที่จะเบรกเพราะว่า ถ้าผมเบรกผมก็กลัว
ข้างหลังมาเพื่อที่จะมาทับผมผมก็คิดว่าเห็นข้างหน้าแล้วว่างแล้ว
ผมก็ เป็นการว่าถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็ เราก็กำลังรถกับเรากำลังได้รอบ
ขึ้นเลยเพื่อที่จะหนีแต่มันสไลด์ เออมันมัน รถมาเร็วกว่ารถเรา
มันตีรังกาแล้วมันผ่านเราไปเลยแล้วมันก็สไลด์ปิดช่องทางขวา
ที่เราจะไปก็ทำให้เราต้องชน ตอนนั้นก็คิดว่า ไปแล้วเหมือนกัน
โกงความตายเหมือนกันเจอคุณแม่กับน้องสาวเขา เขาว่ายังไงบ้าง
ไม่ได้คุยเลย ไม่ได้คุยกันเรื่องค่าเสียหายว่าอะไรเลยคุย
คุยกันคุยกันแค่เป็นยังไงบ้างทำใจดีไว้
ค่อยแก้ปัญหาอะไรแบบนี้ก็แบบแฟนผมก็เป็นคนปอบ
ปอบทางแม่ทางด้านนั้นน่ะแต่ผมก็นั่งเฉยผมนั่งผมอยู่บน
โรงพักเฉยผมก็ไม่อยากไปแสดงตัวว่าผมเจ็บหรืออะไร
เพราะสภาพที่ผมเห็นก็ ผู้สูญเสียสองคนที่
ผู้สูญเสียหมายถึงว่าแม่คนตาย เขาเสียลูกสาวอีกคน
สูญเสียลูกที่ว่ามาชนแล้วทำให้เกิดความสูญเสีย
ร้องไห้พับแล้วพับอีกมันก็สลดใจอะครับ
นี่ใจคอจะไม่คุยเรื่องเยียวยากับฝ่ายไหนเลยเหรอเนี่ย
ไม่คุยกับใครสักคนก็ปล่อยให้ประกันดำเนินการอย่างเดียวเลย
เมื่อวานรถกระบะที่ถูกชนคันแรกที่ตายายก็เจ็บหนักใช่ไหม
หลานวัยเจ็ดเดือนก็รอดมาได้แบบเดชบุญเนี่ย
แม่ของน้องดารินก็บอกก็ไม่คุยเลยบอกให้คุยกับประกัน
ค่ะ นะ โอ้โหแล้วบอกคนขี่จักรยานยนต์บอกให้ค่อยแก้ปัญหาไป
ก็ปัญหามันก็เกิดจากลูกคุณนั่นแหละใช่ไหม
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านรถยนต์นะครับนายพัฒนาเดชอาสาสรรพกิจ
เขาบอกว่าเขาก็ ดูแล้วคลิปเคลิบอะไรพวกนี้นะครับที่คนขับรถเบนส์อ้างว่าแก้วน้ำ
เก็บความเย็นตกลงไปแล้วมันขวางคันเบรกเหยียบเบรกไม่อยู่เนี่ยนะครับ
จนทำให้เกิดอุบัติเหตุจากคลิปที่ได้เห็น
คาดว่าคงไม่มีแก้วน้ำไปขวางเบรก หากมีเชื่อว่าไฟเบรกด้านหลังคงเป็นสีแดงยาว
ซึ่งจากคลิปพบว่าขณะที่รถเบนส์ขับมาไฟเบรกไม่ขึ้นและขับมาด้วยความเร็วมาก
เมื่อเจอรถกระบะจึงหักหลบเพราะรู้ว่าต้องชน
และมีการแตะเบรกอยู่ช่วงวินาทีหนึ่ง

ขวางหรือไม่ไฟเบรกขึ้นแล้วเนี่ย คุณถอนเท้าจากแป้นเบรกมาทำไม ถอนเท้ามาแล้วก็ไปกดคันเร่งด้วยนะครับเพราะรถมันไปต่อผมผมต้องผมต้องคาดเดาว่าเขาถอนเท้าจากเบรกมาเหยียบคันเร่งต่อเลยนะเพราะรถมันไม่ได้ชะลอความเร็วลงเลย คือถ้าจะเบรกแล้วมีแก้วน้ำกั้นอยู่อะแต่คนจะเบรกก็ยังไงก็ต้องพยายามย้ำเบรก
ใช่นี่เหมือนแตะเบรกนิดนึงแล้วมันก็พุ่งไปต่อ

แล้วเรารู้สึกว่ามันเหยียบไม่ลงเนี่ยเราก็ต้องยิ่งพยายามเหยียบให้มันลง

คือเหมือนกับเท้าไม่ได้ถอนจากคันเร่ง อืม อ้าวส่วนเรื่องคดีนะครับ
ตำรวจบอกว่าแจ้งสามข้อหานะฮะคนขับรถเบนส์นะครับอ่า
ยังยืนยันว่าจะแจ้งนะตอนนี้ยังไม่ได้แจ้ง
คงรอผลการ รักษาพยาบาลใบแพทย์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายซึ่งเบื้องต้นคนขับรถเบนส์
บอกว่าจะมารับทราบข้อกล่าวหากับตำรวจวันอังคารที่สี่มิถุนายนนี้ อ่า ค่ะ
พี่ตำรวจก็ตามเรื่องคดีแพ่งชดเชยเยียวยาให้กับคนเจ็บแล้วก็ญาติคนตายด้วยนะฮะฝากหน่อยเพราะว่าคดีอาญาเนี่ยต้องดำเนินคดีอยู่แล้ว
ใช่ แต่เรื่องของการเยียวยาชดเชยนอกจากให้ประกันไปเคลียร์อะไรพวกนี้เนี่ย มันควรจะมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ไหม
ใช่ค่ะตัวผู้เสียหายก็บอกว่าก็อยากจะเจอคนขับรถเบ้นคนก่อเหตุอย่างน้อยมันก็น้ำจิตน้ำใจได้เจอกันเรื่องของความรู้สึกของคนเจ็บด้วยนะคะ